จะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีช่วงของสงกรานได้นะครับ
ตอนนี้ครับร้านอาหารต่างก็มีการเตรียมพร้อมรองรับมาตรการนี้และคาด
ร้านอาหารเนื้อย่างญี่ปุ่นกิวกิวเต้ย่านถนนเอกมัยรามอินทราจัดเตรียมสมุดใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบไว้รองรับประชาชนที่จะเข้ามาใช้บริการตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ซึ่งผู้ใช้บริการทุกคนสามารถขอใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามมาตรการกินเที่ยวช่วงสง
แม้การออกใบกำกับภาษีของร้านกิวกิวเต้จะเขียนด้วยมือ
แต่เจ้าของร้านยืนยันว่ามีพนักงานเพียงพอรองรับการออกใบกำกับภาษีให้แก่ลูกค้า
ไม่ต้องใช้เวลารอนาน และคาดว่ามาตรการนี้จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้มากกว่าร้อยละยี่สิบ
จากช่วงที่ผ่านมาที่ยอดขายลดลงร้อยละยี่สิบ
เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีทำให้กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อประหยัดค่าใช้จ่าย มีเยอะฮะแต่ว่าคนที่ต้องการใบกำกับภาษีเนี่ย
อนว่าต้องการ แล้วก็มีพนักงานเขียนเรามีพนักงานเขียนให้อยู่แล้ว ลูกค้าไม่ตกนะฮะ แต่ว่าจะทานของที่มัน safe safe ลง รายละเอียดของใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบที่ต้องยื่นกับกรมสรรพากรจะต้องมีชื่อร้านค้า
และเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีอย่างชัดเจน
พร้อมระบุใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีที่อยู่ของร้านค้า
รวมถึงระบุชื่อของลูกค้าที่อยู่และราคาอาหาร
ที่สำคัญคืออัตราภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวดร้อยละเจ็ดด้วย
เพื่อใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทางสมาคมภัตตาคารไทยเชื่อนะคะว่ามาตรการรอบนี้จะช่วยทำให้คนใช้จ่ายต่อวันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาท จากเดิม สามร้อย

การส่งเสริมให้คนใช้จ่ายภายในประเทศ

อย่างไม่นับรวมการใช้จ่ายภายในโรงแรม
ที่ต่อเนื่องที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยใน
ในกลุ่มคนประมาณ สิบ ล้านคนเนี่ยมันขยับตามได้ด้วย
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยค่ะ
มาตรการค่าลดหย่อนเนี่ยน่าจะเป็นมาตรการ
ที่ตรงใจกับผู้ประกอบการมากที่สุด
การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการออกมาตรการกินเที่ยว

จะช่วยดึงให้ผู้มีกำลังซื้อออกมาใช้จ่ายเงิน
สร้างความคึกคักตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้